จอดรถของห้างเมเจอร์รัชโยธินนะครับ
จะเห็นว่ากลุ่มกาดเนี่ยได้นำเลเซอร์ยิงไปที่บุคคลที่อยู่ตรงนั้น
น่าจะสองคนด้วยกันยืนอยู่ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ
แกนนำพยายามที่จะใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ
แล้วก็บอกว่าให้ลงมาแต่กลุ่มบุคคลผู้ชายตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ
จะเห็นว่ากลุ่มกาดเนี่ยมีการยิงเลเซอร์สีเขียวและสีน้ำเงินเข้าไป

แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นก้มยืนยืนอยู่สักพักแล้วนะครับ
ก็หวั่นว่าจะเป็นอันตราย
ก็พยายามตะโกนพยายามใช้เครื่องขยายเสียง
บอกให้ลงมานะครับ
ตอนนี้ก็ นะฮะพยายามที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่ นะครับ
แต่คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยนะครับ

ที่เห็นอยู่นี้คือจุดที่ให้มวลชนนะครับ
มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ดนะครับ
มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ด
เดี๋ยวขออนุญาตขอโชว์หน่อยนะครับ
นี่เป็นธนบัตรเป็ดนะครับคุณผู้ชม
ที่กลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับ เดินมาแล้วนำ เงินเนี่ยมาสมทบทุน
แล้วก็จะได้ธนบัตรแบบนี้นะครับหนึ่งใบ
ธนบัตรนี้นะครับสามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดนะฮะ
เป็นคูปองที่จะสามารถไปชำระหนี้

ภายใน บูธนะฮะภายในเต็นต์ต่าง

ก็สามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดได้นะฮะ
มวลชนที่มาตรงนี้ก็จะได้คนละหนึ่งใบนะครับเนี่ยนะฮะ

แล้วก็จะได้หนึ่งใบแบบนี้กลับไป

ก็จะเห็นว่าบรรยากาศตรงนี้
มวลชนเข้ามานั่งจับจองพื้นที่แล้ว

โดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ
ก็มาคอยดูแลความปลอดภัย
แผงเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ

ก็มีตำรวจเข้ามาตึงกำลังแบบนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ขณะเดียวกัน
ให้คุณผู้ชมดูมุมสูงฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น เวทีปราศัยนะครับ
ของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาตั้งเวทีอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ที่จะเห็นนี่ก็คือ
สามารถทะลุเดินผ่านไปยัง บี ที เอส รัชโยธินได้นะครับ
วลชนก็จะใช้เส้นทางนี้ในการเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาดูการปราศัยนะครับ
ตอนนี้มีทีมกาด มีทีมกาดขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
ตอนนี้มีทีมกาดขึ้นไปข้างบนจุดที่มีชายต้องสงสัยหนึ่งคนอยู่ข้างบน
ตอนนี้มีทีมกาดเข้าไปแล้วนะฮะ
มีการวิ่งด้วยนะครับเราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
มีทีมกาดประมาณ ห้าถึงหก คนเข้าไปแล้วตอนนี้น่าจะเข้าไปในตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ
ตอนนี้ก็มีการประกาศบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับมาติดตามอยู่บริเวณหลังตึก
บริเวณตึกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้มวลชนช่วยกันดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
ส่วนบรรยากาศตรงนี้มวลชนก็ยังคงนั่งปักหลักนะครับรอดูการปราศัยในค่ำคืนนี้
ก็จะเห็นว่ามีมวลชนเข้ามาในพื้นที่นี้ตั้งแต่บ่ายแล้วก็นั่งปักหลัก
รอกันอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้ ตกค่ำ
เข้าหน้า เอส ซี บี ประตูทางออก เอส ซี บี แล้วก็จุดตรงกลางนะครับที่จะเป็นเวทีใหญ่ที่จะ
ที่บริเวณหน้า ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
บริเวณถนนรัชดาพิเศษนะครับ

ตอนนี้ก็ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้เดินกันอยู่บนถนน
มีร้านค้าร้านขายของตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดง
ที่ปราศัยกันอยู่
บริเวณตรงนี้ก็มีมวลชนนั่งกันอยู่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไกลทางนู้นนะครับ
ก็จะเห็นรถถ่ายท่อสดของทางไทยรัฐทีวี
ที่อยู่บริเวณนั้นก็จะเป็นจุดเวทีใหญ่ในการปราศัย
จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่
บนถนนรัชดาพิเศษแล้ว
เพราะว่าปิดการจราจรทั้งหมด